ต่อกันที่เหตุอุกอาจที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองไปยิงชายุสี่สิบปี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันจนเสียชีวิต
โดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้ตายนั้นเคยย่องเบา
ไปขโมยของที่บ้านหลายครั้งจนโมโห
สุดท้ายมีปากเสียงกันและก่อเหตุขึ้นมาครับ
แต่ว่าล่าสุดนั้นผู้ก่อเหตุไปมอบตัวแล้ว
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีเข้าตรวจสอบ
ในพื้นที่ตำบลมะพร้าวอำเภอเมืองเพชรชบุรี

ให้นายบัญชาคลื่นจิตหรือโยอายุสี่สิบปี
เสียชีวิตในสภาพถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง
เข้าที่บริเวณสี่ข้างขวาแขนขวาและกลางหน้าอก
ตรวจสอบลานหน้าบ้านพบรถจักรยานยนต์
ทะเบียนกทมแปดสามสองเพชรบุรีล้มอยู่
ใกล้กันพบหมอนรองปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สองชิ้น
ห่างจากรถจักรยานยนต์ประมาณสามสิบเมตร
ขณะที่ผู้ก่อเหตุคือนายจรูนวัฒโนหรือจุนอายุ สี่สิบหก ปี
พี่ชายของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งในตำบลต้นมะพร้าว
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองเพชรบุรีลงพื้นที่ติดตามตัว
จากการตรวจสอบทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายโยผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านของนายจุ่นผู้ก่อเหตุ

โดยในจุนกล่าวหาว่านายโยเข้ามาขโมยของในบ้านไปหลายครั้ง
จากนั้นนายโยจึงขี่รถออกไปและวกกลับมาใหม่อีกครั้ง
เจอกับในจุนอีกจนเกิดมีปากเสียงกันเกิดขึ้นรุนแรง
นายจุ่นจึงชักปืนลูกซองออกมายิงใส่นายโยสามนัด
นายโยพยายามวิ่งหนีก่อนล้มลงเสียชีวิต
บริเวณหน้าบ้านอีกหลังที่อยู่ใกล้กัน
ส่วนในจุ่นผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไป
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบทราบข้อมูลจากในหนูจันนาคา
อายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวเปิดเผยว่า
เหตุเป็นน้องเขยของเขาตอนเกิดเหตุขณะนอนอยู่ในบ้านภรรยาได้ยินเสียงปืนจึงให้เปิดประตูออกไปดูก่อนพบร่างนายโยนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านทุกคนต่างตกใจเมื่อทราบว่าคนก่อเหตุคือในจุนที่อยู่บ้านใกล้กัน
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
มาทราบสาเหตุว่าผู้ตายไปขโมยของในบ้านของในจุ่น
ทำให้ในจุ่นเกิดความไม่พอใจ
ไม่มีครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยเจอหน้ากันหรอก

ไอ้คนหญิงเขาก็ทำป๊าอยู่บ้านนู้นทำปลาถู
ส่วนนี้เขาก็เข้าออกไม่เป็นเวลาแล้ว
อืม นู่นผมก็ทำปลาเสร็จ

เขาเถียงอะไรกันก็ไม่รู้เพราะไม่ได้อยู่
ขณะที่เพื่อนสนิทของนายโยผู้ตายเปิดใจกับทีมข่าว
ว่าขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องขวานของในจุนหายไป
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นจนมาเห็นว่านายโยถูกยิงเสียชีวิต
เพื่อนสนิทยอมรับที่ผ่านมานายโยมีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย
แต่ไม่ใช่เงินทองของมีค่าซึ่งครั้งนี้นายโยคงโชคร้าย
ไปมีเรื่องกับในจุ่นขณะกำลังดื่มสุรา
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ญาติฝั่งภรรยาของในจุ่น
มักจะจ้างนายโยให้มาทำงานอยู่บ่อยครั้ง
ก็ได้ยินเสียงเขาถามคนที่ยิงเขาถาม
ถามว่าได้เอาขวานไหมเปล่า แต่คนตายก็บอกว่า
อาจจะเป็นขวานเก่าของพ่อเขาเบาก็ไม่รู้นะ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ก็ คนเมา ก็ต้องเข้าใจนะคนเมา เพราะคนเมาก็ต้องใจร้อนธรรมดา
แล้วคนนี้เขาก็เที่ยงเขาชอบเที่ยงอยู่แล้ว
มันก็เลยเป็นการขัดแย้งกันไป ทำให้เกิดอารมณ์
คนอยู่ใกล้ปืนก็ต้องยิงนะถ้าผมคิดอย่างนั้นนะ
ด้านนายเจรคลื้นจิตอายุสี่สิบแปดปีพี่ชายของผู้เสียชีวิตยอมรับ
ว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้ที่น้องชายต้องมาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน
ทั้งที่คนก่อเหตุกับน้องชายมีศักดิ์เป็นญาติกัน
เพราะพ่อแม่ของเขากับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แต่ทุกคนก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว
มันเป็นสัจธรรมคนเราถึงเวลามันต้องตาย
ล่าสุดตำรวจสภ.เมืองเพชรชบุรีประสานให้นายเพิ่มศักดิ์วัฒโน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลต้นมะพร้าว
ติดต่อในจุ่นพี่ชายให้เข้ามอบตัวแล้ว
ก่อนเจ้าตัวให้การภาคเศษและที่ทำไปเป็นการป้องกันตัว
โดยอ้างว่าผู้ตายเข้าไปขโมยของในบ้าน
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนมรดกมีทะเบียนถูกต้อง
ขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวนเบื้องต้นนายจรุลวัฒโน
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน